ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่นครปฐมแถววงเวียน
เขาเรียกวงเวียนไก่ถนน ลาดประเขาบางแขมในอำเภอเมืองนะฮะ อืม ค่ะ
สายวันนี้นี่เองเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีรถกระบะคันหนึ่งเขาก็จอด
เพื่อจะซื้อผลไม้ข้างทางอืมมีจักรยานยนต์คันหนึ่งมาจอดเทียบอ่า
อันนี้ผมจะบังรถกระบะ ต้องเอาผมออก นี่ อ๋อนี่ไงอ่ารถ กระบะจอด
ข้างข้างซ้ายมือเนี่ยมีมีร้านขายผลไม้อยู่ อ่าวงเวียนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ค่ะ
คือจอดซื้อผลไม้อ๋อเนี่ยมันมีที่เหมือนเป็นล็อกให้จอด เดี๋ยวขอดูภาพแบบปล่อยต่อเนื่องนะฮะ
คือจังหวะเนี้ยจะมีจักรยานยนต์คันหนึ่งมาซ้ายมือของรถกระบะคันนี้ ค่ะ
เขาก็ตะโกนต่อว่ารถกระบะบอกมาจอดรถอย่างนี้มันขวางทาง
นี่นี่คันนี้เหรอ นี่แล้วก็ขี่ผ่านไปพร้อมกับมองหน้า
อ่า เดี๋ยวดูนะนี่กระบะคนขับกระบะก็เปิดเปิดประตู
ยึกยักยึกยักอยู่แล้วก็เอารถเข้าซ้ายหน่อยนึง
เขาก็เขยิบให้ใช่ไหมคะ ไม่เขยิบแล้วฮะเหมือนกับเขาจอดรอดู
เพราะว่าจักรยานยนต์ที่ว่าเขาเนี่ยไปจอดอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
อ้าว แล้วดูคนขับรถกระบะนะเดี๋ยวคอยดูนะ เขาเปิดประตู อ่ารถมอเตอร์ไซค์สองคนนั้นจอดรออยู่ตรงนู้นเห็นไหม อ่า ใช่ค่ะจอดนิ่งเลยไม่ไปแล้ว
คนขับรถกระบะนี่ดูนะฮะจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนี่เขาดูซ้ายดูขวา
นี่เขาใส่ชุดสีส้มใช่ไหมคะ วันนี้เดิน ตัด วงเวียน เขาเดินไปนู่น เดินไปเพื่อจะไปหารถจักรยานยนต์นั่น

เพราะเขาบอกว่าตอนที่ถามเขาว่าจอดรถขวางทางเนี่ยไปให้ของลับเขาด้วย

เขาก็เลยเดินไปหาเลยมอเตอร์ไซค์ก็รออยู่

คนขี่ลงมาพร้อมกับปืนฮะชักปืน ยิงใส่เลยครับ ว้าย

รถกระบะตัวเองไปนู่นเลยฮะร้านสะดวกซื้อแถวนั้น

นี่เห็นไหมถือปืนนู่นวิ่งไล่ยิง

คนขับกระบะวิ่งหนีนู่นไปนู่นเลยฮะ

เดี๋ยวนี้คนเราพกปืนกันไปทุกที่

คือคุณผู้ชมบอกว่าตั้งแต่ข่าวที่ลูกฆ่าพ่อ

ไว้ที่เอวใช่ไหมคะ
นี่เห็นปืนชักเลยเมื่อกี้
คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าจอดรถขวางทางว่ากันตะโกนกันให้ของลับกัน
คนขับกระบะเองก็ในมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็เปิดประตูลงไปเพื่อจะไปเดินไปหาเขา
ฝั่งนั้นก็รออยู่จอดรถรออยู่ แต่ใครจะไปคิดว่ามีปืนอยู่ด้วย ค่ะ
ถูกไล่ยิงสวนใส่ไปเลยนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายๆวันนี้
ในรถกระบะตู้ทึบคันนี้เนี่ย มีลูกมีเมียคนขับรถกระบะอยู่ด้วยเห็นไหมเขาวิ่งกระเพกเลยนะ
เพราะกระสุนเข้าขาเลยนะเดี๋ยวลองดูตอนตอนที่เขาวิ่งหนีมา
คือแบบกระเพลกเลยอะ นี่จังหวะ ยิงแล้วอ๋อนี่ไง
นี่เห็นไหมนี่ อ้าวแล้วไปดูจุดที่เขาถูกยิงแล้วก็นอนบาดเจ็บอยู่
เพราะว่ากระสุนเข้าขานะฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหม โอ้โห
นั่นลูกสาวลูกสาวตัวเล็ก ร้องไห้เห็นพ่อถูกยิง นิดเดียวเอง

ส่วนคนขี่จักรยานยนต์ที่วิ่งลงไปยิงเขา
คนที่ซ้อนท้ายมาด้วยก็ขี่รถหลบหนีไปนะครับ ค่ะ

ใครพบเห็นใครรู้จักนะบอกไปหาตำรวจหน่อย

ท่านผู้ชมครับคนที่ถูกยิงชื่อนายทัศนะนะฮะ

กู้ภัยก็มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ นำตัว ส่งโรงพยาบาล ไม่แล้ว เขาพูด อะไร
กระสุนที่ถูกยิงเข้ามาเนี่ยเข้าขาขวานะครับ
รอยเลือดยังมีอยู่เต็มถนนนะฮะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่ง
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปหาเลยนะฮะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณภูริพัฒน์ได้เจอกับนี่เจอกับพี่ทัศนะ
พี่ที่ขับกระบะใช่ไหม
นี่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วชุดเมื่อเช้าเลยนะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาก็ขับรถส่งของอะนะ
กระบะตู้ทึบมาถึงตรงตรงนี้เขาเรียกวงเวียนไก่
ที่อำเภอเมืองนครปฐมลูกสาวกับเมียก็นั่งอยู่ในรถด้วย
แถวนี้มันเป็นวงเวียนในแยกวงเวียนเนี่ยมีร้านขายผลไม้อยู่

ลูกสาวเนี่ยอยากจะกินมะยงชิด

แต่อันนี้ไปโทษเด็กโทษผู้ใหญ่ไม่ได้นะเรื่องอยากกินมะยงชิด

ไม่เกี่ยวกันเพียงแต่ว่าพี่ทัศนะเนี่ยแกก็จอดรถตรงนั้นเลย

เพื่อซื้อมะยงชิดให้กับลูกสาว ก็ลดกระจกลงลดกระจกฝั่งซ้าย

เพื่อตะโกนสั่งมายงชิดกับแม่ค้า จังหวะนั้นนั่นแหละ คู่กรณีขี่จักรยานยนต์มามาทางฝั่งซ้าย เพราะว่า ค่ะ

คือทางคุณทัศนะเนี่ยเขาบอกว่าจักรยานยนต์คันนี้จอดตรงข้างๆแล้วตะโกนโวยวายใส่
บอกมาจอดรถขวางทางอย่างนี้ได้ยังไง

จากนั้นก็ขี่ไปแบบขี่ไปจอดไปมองหน้าไป

ทัศนะแกบอกแกก็ยอมรับแกก็จอดรถเลยตอนนั้นแกก็ตะโกนถาม
บอกเมื่อกี้พูดอะไรนะให้อะไรนะ
คือมีการตะโกนถามกันด้วยทางฝั่งนั้นเขาก็เลยหันมาแล้วก็เลยยึกยักษ์กันอยู่
ก็ให้ของลับมาแกก็ติดใจ
แกก็เปิดรถต่อเลยฮะ

เดินลงจากรถเพื่อจะไปถามต่อ

พอไปถึงใกล้ฝั่งนั้นลงมาพร้อมกับชักปืนมายิงใส่
จังหวะนั้นแกบอกแกก็วิ่งเลยฮะ
วิ่งไปนู่นเลยเห็นร้านสะดวกซื้ออยู่แถวนั้นอะ
กะไปหาคนเพื่อหาที่ปลอดภัยขอความช่วยเหลือก่อน
แต่กระสุนเข้าขามาแล้วนะ อ๋อ ผมเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วพี่ก็รู้ผมตะโกนพี่มีอะไรกับผมไหมคือมีอะไรกับผมก็บอกผมคือผมได้ยินไม่ชัดว่าพี่ว่าอะไรผมก็คือมันมองหน้าคือทำไม
พูดว่าอะไรไอ้ทำไมมึงคือมึงจอดรถของมึงอย่างเงี้ย ผมเลยบอกไม่ป้าพี่มันตะโกนสั่งซื้อไอ้นี่ให้ลูกสาวผม
ผมเดินเข้าหาเลยขึ้นลำปุ๊บขึ้นลำปุ๊บผมเห็นแล้วผมอยู่ทำไมอะ
นี่แสดงว่าแกได้มายงชิดแล้วหรือยังไร
ก็คงจะซื้อเสร็จพอดีแหละถึงขยับรถออกมา

คุณผู้ชมครับวันนี้ข้อมูลที่ทางคนเจ็บคือ
เนี่ยฮะ คุณทัศนะแกให้ข้อมูลมาเนี่ย

อยู่ไซส์งานก่อสร้างแถวบ้านแกเลยห่างกันแค่กิโลเมตรเดียว
เพราะเคยเห็นหน้าอยู่บ่อย อ่า แล้วก่อนจะก่อเหตุกับทางตัวเขาเนี่ย
คนก่อเหตุยังเคยถือปืนเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแถวนั้นด้วยนะ เคย
ก่อเรื่องแบบนี้มาแล้วไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยพกปืนเนี่ยนี่พี่ทัศนะเขา
บอกค่ะคุณภูริพัฒน์พอได้ข้อมูลก็เลยไปไซส์งานก่อสร้างตามที่ทาง
คนเจ็บเขาบอกเลยนะฮะ ว่าเอ๊ะมันจะจริงไม่จริงอย่างไร เพื่อจะตามหา
คนก่อเหตุไปถึงไซส์งานก่อสร้างตรงนั้นเขาบอกโอ้เขาเห็นข่าวแล้ว
ไอ้เหตุการณ์ยิงกงยิงกันเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจมาที่ไซส์งานเนี่ยสิบ
กว่านายเพื่อมาตามหาตัวคนก่อเหตุ แต่เขาบอกเขาไม่รู้จัก
จริงนะ สองคนเนี่ยโดยเฉพาะคนขี่จักรยานยนต์ที่ใช้ปืนไป ค่ะ
ยิงเขาไม่รู้จักจริงเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่
แค่สองคนตรงนี้เองนะ คนอื่นเนี่ยไม่มีแล้ว
เมื่อเช้าตำรวจเขาให้ดูแต่ว่าคราวนี้ภาพมันไม่ชัดมันไม่ได้ชัด

ไม่มีค่ะรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไม่มีที่นี่ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่ที่ก็สองคนแต่ว่าตอนนี้แฟนหนูเอารถไปส่งเท่าแก่
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วท่านผู้ชมก็
ส่งข้อความมาเยอะเชียว ดูทรงของแต่ละฝั่ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ใช้ปืนไล่ยิงกันอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ไปที่แถววงเวียนไก่นะฮะวงเวียนที่เกิดเหตุนะครับ
มีร้านขายผลไม้อยู่ช่วงโค้งของวงเวียนพอดีนะฮะ
เป็นถนนเลนสวนนะฮะสองเลนเองนะ รถเลนสวนนะครับ
ถ้ามีรถจอดก็คันอื่นก็ลำบากนะฮะ ที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
จากสถานที่จริงก็นี่เห็นไหมอย่างเนี้ย
ก็คือวิ่งได้แค่ฝั่งละคันฝั่งละแถวอะค่ะอ๋อนี่ไงวงเวียนไก่พี่อุ๋ย อ่า
เขาเลยเรียกวงเวียนไก่เดี๋ยวขอดูช่วงช่วงเลนสวนเมื่อกี้หน่อยที่เป็นภาพกว้าง นะฮะ
คือถ้า เนี่ยคือ ร้านผลไม้ตรงนั้นคือถ้าจอดรถคันหนึ่งอะ
ถ้าจอดรถคันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมาไม่ได้

ทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นผ้าใบขาวเขียวตรงนั้นคือร้านผลไม้
ซึ่งคุณทัศนะเขาจอด
ที่มันเป็นเส้นทางขวาสีเหลืองข้างหน้าเป็นเส้นตัดสีขาว

เพื่อซื้อมะยงชิดเปิดกระจกฝั่งซ้ายตะโกนคุยกับแม่ค้า

ถ้ามอเตอร์ไซค์ยังสามารถขี่เลนซ้ายได้อะ
ก็มอเตอร์ไซค์เขาเลยบอกอุ้ยจอดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
คือถ้าเป็นรถเก่งก็รถใหญ่ก็ไปไปต่อไม่ได้ต้องแซงอย่างเดียว
ใช่ค่ะแล้วแซงอันตรายด้วยนะเพราะว่าต้องแซงออกมาเลนสวน
ซึ่งเลนสวนวงเวียน ที่เขาเลี้ยวซ้ายมาจากทางนู้น อืม

นี่ที่คุณภูริพัฒน์ลงพื้นที่ไปนะครับ
คนขายผลไม้บอกว่าตอนนั้นฝั่งคนเจ็บอะจอดรถกระบะ เพื่อซื้อมะยงชิดนะ
คือมาเห็นอีกทีก็ตอนนู้นแล้วเขาตะโกนเถียงกันแบบลั่นถนนไปหมด
แถวนั้นมีร้านขายไก่ย่างด้วยนะฮะคนขายไก่ย่างบอกคนเจ็บเนี่ย
เขาก็พูดจาเสียงดังนะโดยปกติเขาขับรถส่งของมาอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
เมื่อเช้าก็มาจอดสั่งซื้อของอยู่แล้วมีปากเสียงกับคนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
ให้ของลับกันไปมา แล้วก็ไล่ยิงกันนั่นแหละ ไม่รู้เขาด่ากันเองเขาทะเลาะมาจากไหนเราก็ไม่รู้ มันสมควรไหมไปยิงอะไรอย่างนี้ อืมอันนี้ไม่รู้นะเขามีเรื่องอะไรกันมาเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ไง อืม
เสียดายก็ไม่ได้ถ่ายวีดีโออะไรไว้ เขามายิงกันแบบนี้แล้วว่ามัน ไม่รู้นะขายตรงนี้มาห้าปีก็เพิ่งจะมีครั้งนี้ที่ยิงส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะด่ากันเวลาตัดหน้ากันอะไรกันเงี้ย
ทางภูมิกับการสพเมืองนครปฐมนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นลักษณะของการก่อเหตุซึ่งหน้านะฮะ
แต่คนก่อเหตุเนี่ยพกปืนมาแล้วการกระทำก็ถือว่าอุกอาจนะครับ
ตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดที่
คนก่อเหตุคนร้ายมือยิงเนี่ย

คนประสานมาบอกเดี๋ยวจะมามอบตัว

บอกถ้าไม่มาตามที่บอกเนี่ยเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนค่ะนะ
ออกหมายเรียกหมายจับกันต่อไป ข้อหาณขณะนี้นะครับ
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานแล้วนะครับยื่นขอสารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะ
ค่ะอ่าไม่ต้องออกหมายเรียกนะครับขอสารเพื่อขออนุมัติหมายจับเลย
ข้อหาพยายามฆ่า แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืน
โอ้โห คือ ยุคนี้เอาจริงนะคะเลี่ยงได้เลี่ยง
คือต่อว่าเราจะถูกหรือเราจะผิดช่างมันเลยนะ
ถ้าเลี่ยงมีเรื่องได้ต้องเลี่ยงให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคู่กรณีเราอะ

ท่านผู้ชมบอกว่าบนท้องถนนเดี๋ยวนี้เนี่ยท่องคำว่าขอโทษไว้ก่อนก็แล้วกัน
อะไรก็ตามเราจะถูกหรือเราจะผิดช่างมาเลยนะคุณผู้ชม
ถ้าขอโทษแล้วจบขอโทษไปก่อนรักษาชีวิตไว้ดีกว่า
คือคือกรณีนี้ถ้าคุณทัศนะถ้ากระสุนไม่ได้โดนขา
แล้วมันโดนจุดสำคัญเข้าไปนี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ